ชาติลุยวางแผนแก้น้ำท่วมแจ้งวัฒนะ
คือท่านผู้ว่าชัดชาติท่านก็บอกว่า
ผมรับผิดชอบนะครับแต่ว่าท่านบอกว่า

อันนี้เราห้ามธรรมชาติไม่ได้
แต่จากนี้ท่านจะไปคุยกับกรมทางหลวง

คือต้องมาช่วยกับบริหารจัดการ

นี่แหละอาจจะต้องช่วยกันบูรณาการกัน

อย่าไปพูดว่าน้ำไม่ท่วมมันไม่มีทาง

คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ท่านพูดถึงสถานการณ์น้ำที่ท่วมขังอยู่ใน

เหลือเพียงถนนช่างอากาศอุทิศ

วงเวียนบางเขนแล้วก็ซอยรามอินทาเลขขี้
ซอยเลขขี้เนี่ยนะครับฝั่งนี้มันจะน้ำเยอะหนู

น้ำเหนือที่มันจะไหลมาสมทบอีกคาดว่า

น้ำที่ท่วมบนแจ้งวัฒนะท่านบอกว่า
แล้วก็ต้องบูรณาการกับกรมทางหลวงในฐานะเจ้าของพื้นที่ที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้า
แล้วบางจุดมันเป็นรอยต่อกับจังหวัดนนทบุรีด้วย
และปัญหาที่พบมากที่สุดคือการจราจรและรถเสีย
เพราะว่าประชาชนไม่ทราบสถานการณ์น้ำท่วม
คงต้องปรับปรุงเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ดี ครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมแจ้งวัฒนะเนี่ยเช้าวันนี้ยังมีบางจุดที่น้ำท่วมอยู่ตรงไหนบ้างระเบิด
เดี๋ยวเบิร์ตบอกให้ ศูนย์ราชการนะฮะ ก็ระดับน้ำเนี่ยลดลงตั้งแต่เวลาตีสามนะครับขณะนี้แห้งเป็นปกติแล้ว
ซึ่งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะนะ ยังมีปัญหาน้ำท่วมขังเสมอทางเท้า ครับ
ทำให้การจราจรช่วงนั้นติดขัดผมย้ำอีกทีผมย้ำอีกทีจุดที่น้ำสูงนี่คือ

เวลาน้ำท่วมสูงอันนี้ในกรุงเทพปริมณฑลใช่ไหม